เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าผับแห่งหนึ่งค่ะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาไปช่วยเหลือนะคะ
คนที่ถูกกาดของผับแห่งนี้ทำร้ายนะคะ
แต่เขาก็โดนกาดทำร้ายร่างกายด้วย

คุณทักดันัยก็คือเจ้าของคลิปนะคะ
ตอนสักประมาณบ่ายบ่ายโมงของวันนี้
คุณทักษนัยอายุสิบเก้าปี
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเลย

คนที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ย

เขาไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่โดนกาด

ไม่เคยมีเรื่องกับใครถูกกาดรุมเตะ
ตีจนได้รับบาดเจ็บที่หน้าผับแบบนี้ค่ะ

เขากับเพื่อนไปเที่ยวที่ผับแห่งนี้

แล้วเห็นวัยรุ่นคนหนึ่งมีปากเสียงกับกาด

แล้วก็เรียกรถพยาบาลนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่กาดห้ามรุมเตะแล้วใช้ไม้กระบอง

แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับกาดด้วยค่ะ
ตำรวจก็จะสอบสวนที่มาที่ไป

แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ